และในช่วงประมาณเที่ยงนะครับประมาณบ่ายโมงวันนี้
ชิงแชมป์เอเชีย ลงเล่นนัดแรก ครับ รอครับ

จะเจอกับออสเตรเลียนะครับเพราะว่าในกลุ่มนี้
กลุ่ม ซี นะครับมีเพียงแค่ สอง ทีมหลังจากที่คาซัคสถานนั้นถอนตัวไป
นะครับการซ้อมเมื่อวานนี้ก็ถือเป็นการซ้อมครั้งสุดท้าย
นะครับเน้นที่เรื่องของเกมรับการเสิร์ฟแล้วก็การรับลูกเสิร์ฟนะครับ
คุณจรรเนียมทัพทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่า
การไม่ได้ลงเล่นในสองวันแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะได้เห็นฟอร์มคู่แข่งอย่างไต้หวันเกาหลีใต้รวมทั้งจีนที่ลงเล่นไปแล้วนะครับ
เป็นข้อดีสำหรับเราเนี่ยอย่างวันนี้เราเห็นไทเป
เราเห็นเกาหลีใต้เราเห็นจีนซึ่งความสามารถเท่าที่ผมดูเนี่ย
ความความสามารถไม่แตกต่างกับเด็กเราอะอยู่ที่ว่าช่วงแข่งขันเนี่ย
เด็กเราเนี่ยมีความสามารถหรือว่าจะ งัดความสามารถของตัวเองออกมาได้มากน้อยขนาดไหน
เรามองว่าเราเราน่าจะชนะออสเตรเลียแต่ก็ไม่ประมาทนะครับ
เพราะว่า ทีมที่มาส่งเข้าร่วมการแข่งขันก็ก็คิดว่ามีดีทุกทีม ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับวันนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลงสนาม
เจอกับออสเตรเลียนะครับห้ามพลาดสำหรับแฟนวอลเลย์บอลครับ
รุ้นกันได้เชียร์กันได้ต่อเนื่องเราถ่ายทอดสดต่อเนื่องด้วยนะฮะ